ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านสักพักมีคนขี่รถมาตามประกบข้าง
พอเขามาประกบสักพักนึงเอ๊ะทำไมเจ็บที่ขา
คำดูโดนกรีดขาเขาขับขับมาเอามีดกรีดขา
ผู้หญิงคนนี้เขาก็ตกใจรีบเร่งเครื่องหนีสุดชีวิตเลย
เลือดก็ออกกางเกงก็ขาดก็คือหวังต่อทรัพย์แหละ
แต่เธอนั้นบิดหนีได้ทันสุดท้ายก็รอดมาได้คุณผู้ชม
กรีดขาครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
มีผู้ชายสองคนขี่รถมาตามประกบจากนั้นรู้สึกเจ็บที่ขา
แล้วก็คำดูเอ้ากางเกงก็ขาดแล้วก็เป็นแผลด้วย
เชื่อว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะหวังจะชิงทรัพย์นะฮะพอโพสต์ไปก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์ผู้เสียหายทางโทรศัพท์มีการโทรศัพท์ไปคุยกัน
หลังจากเลิกงานก็ขี่รถไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้ออยู่บนถนนสายสามศูนย์
มีช่วงที่ต้องชะลอความเร็วเพราะว่าต้องเข้าโค้ง
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะฮะมีผู้ชายขับขี่กันมาสองคน

หนีด้วยความเร็วเท่าที่จะทำได้บิดแบบเร็วที่สุด
เพราะว่าเธอนั้นไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
หลังเกิดเหตุมาก็เลยโพสต์เรื่องราวลงเฟซบุ๊ค
ภัยประชาชนเตือนภัยผู้หญิงต้องระวังกันด้วย
ถ้าเกิดว่าไปขี่รถขับรถตอนกลางคืนคนเดียวเปรียว
ก็อาจจะประสบเหตุแบบนี้โดยที่ไม่รู้ตัว
แต่ว่าโชคดีเธอไม่ได้แบบโดนชิงทรัพย์ไปนะครับ